ทุกผู้ชมครับที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะที่สรรกำแพงเนี่ยมีเหตุน้องชายเมาเหล้า แล้วไปขอเงินพี่แต่พี่ไม่ให้บอกไม่มี

นี่โมโหนะฮะแทงพี่สาวแท้ของตัวเองจนเสียชีวิตเหมือนกัน อ้างว่าเงินที่ต้องการเนี่ยจะเอาไปจ่ายประกันสังคม

แต่ญาติเขาบอกว่าโอ้โหคือตัวพี่สาวเองเขาก็เดือดร้อน
เขาก็ไม่ได้มีเงินทองเยอะแยะอะไรนะ กินข้าวเหมือนกัน
สุดท้ายเนี่ยต้องมาถูกแทงเสียชีวิตนะครับ

วันนี้ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะฮะหลังจากเกิดเหตุนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลแม่ปูคาอำเภอสรรกำแพงนะฮะที่เชียงใหม่นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิต ชื่อนางสามาลีนามแสงอายุหกสิบหกปี เป็นเจ้าของบ้าน
เสียชีวิตในสภาพที่มีบาดแผลถูกแทงเข้าซี่โครงขวาหนึ่งแผล
ลำตัวด้านหน้าอีกสามแผลที่แขนอีกสามแผล รวมแล้วเจ็ดแผลด้วยกัน
ที่เกิดเหตุมีมีดปลายแหลมยาวสิบนิ้วเนี่ยตกอยู่เล่มหนึ่งนะครับ
นี่ฮะมีดที่ใช้ก่อเหตุ ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
นายสุขสรรนามแสงอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะเป็นน้องชายแท้ของผู้ตาย
นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้านนี่แหละสพสันกำแพงก็เลยคุมตัวไป
นั่งอยู่เนี่ยครับเสื้อสีชมพูเนี่ยฮะโอ้โหพี่สาวหกสิบหกนะครับน้องชาย
ที่ก่อเหตุอายุห้าสิบเจ็ดนายสุขสรรค์ผู้ต้องหาให้การว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ เขานั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
แล้วตอนที่เดินเข้าไปในบ้านเนี่ยทีแรกจะไปนอนแล้ว ก็เห็น
พี่สาวพี่สาวก็อยู่ในบ้านนี่แหละอยู่บ้านหลังเดียวกัน ก็เลยเอ่ยปาก
ขอเงินหนึ่งพันบอกจะเอาไปจ่ายประกันสังคมเพราะว่าไม่ได้
จ่ายมาสามเดือนแล้ว กลัวว่าจะถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเขาเนี่ยป่วย
อยู่ต้องใช้สิทธิ์รักษาประกันสังคมอย่างต่อเนื่องแต่พี่สาว
บอกไม่มีนะฮะเท่านั้นแหละครับนายสุขสรรค์บอกโมโหฮะไปคว้า
มีดมาจ้วงแทงพี่สาวจนล้มนอนเสียชีวิตอยู่ เขาบอกว่าทำไป
เมานะแล้วก็ขาดสติตอนนี้ มีสติแล้วบอกว่าเสียใจกับเหตุ

เมา รู้สึกตัวนะ เมาอะ บ่รู้สึกตัว เมา เสียใจก็เนี่ยตอนนี้

เพราะความเมาเป็นเหตุแท้เลยนะครับ น้องสาวของผู้ตาย และพี่สาวของผู้ต้องหา
นี่ครับบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่านายสุขสรรค์น้องชาย
จะเป็นคนฆ่าพี่สาวกันได้ลงคอแบบนี้ คือเธอบอกว่าครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องกันหกคน
ตายไปสามแล้วนะ ตอนนี้อยู่กันสามคนนะสุดท้ายเนี่ยพี่สาวคนโต
มาถูกน้องคนสุดท้องที่ยังเหลืออยู่แทงจนเสียชีวิต คือคนกลางเนี่ยฮะเนี่ยพี่คนกลางนะครับ
นางสาวมาลีผู้ตายเนี่ยเป็นคนดูแลอยู่ทุกวันนะอย่างตัวเธอเนี่ย ที่คุยกับเราเนี่ยเธอบอกเธออยู่บ้านคนละหลัง ตัวพี่สาวเองก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรนะทุกวันนี้ก็คือมาช่วยเธอเนี่ยที่เป็นน้องสาวขายกับข้าวอยู่ที่ตลาด ก็ให้ ให้พี่สาวเนี่ยวันละร้อยหนึ่งเป็น ค่าจ้าง พเจ้าก็บ่คิดว่าจะมา ก่อเหตุ สาเหตุตอน แรกนี่ มาบอกในของเจ้าที่ก่อเหตุแค่ว่าแค่ขาประกันอเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วต้องดูแล เนี่ยน้องด้วยคือนายสุ
ชอบมาขอเงินถามว่าเอาไปทำอะไรอ้างว่าจะเอาไปจ่ายประกันสังคมถึงขั้นถ้าไม่ให้จะจะขู่จะฆ่าเลยนะฮะขู่จะเผาบ้านด้วย ยังเตือนพี่สาวอยู่ว่าเออระวังตัวนะนี่ฮะยังบอกอยู่เลยว่าเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องกลับไปนอนที่บ้านก็ได้นะให้มานอนกับเธอก็ได้ กลัวว่าจะถูกน้องทำร้ายสุดท้ายพี่สาวเขาห่วงน้องชาย แล้วเค่ะ ขาห่วงบ้าน กลัวว่านายสุขสันต์น้องชายวัน
ไหนเมาแล้วเผาบ้านขึ้นมาจะทำยังไงสุดท้ายเนี่ยพี่มาถูกแทงตาย เธอบอกเธอเสียใจมากนะครับที่น้องชายเนี่ยมาฆ่าพี่สาวแท้ๆก็ขอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน อืม
นอนบ้านสิอยู่บ้านเฮานี่ดีกว่า
แล้วปีแกก็บอกฟังแกเป็นห่วงบ้านเจ้า
แกขู่จะเผาบ้านตัวหรอก
ฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะที่ญาติเนี่ยก็ติดต่อขอรับศพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
พิธีชาปนกิจศพจะมีขึ้นวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ